สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับวันนี้ครับวันเดย์บล็อกนะครับกับคริสนะครับและคริสไม่ได้มาคนเดียวนะครับพาเรียกได้ว่าเป็นทั้งพี่สาวและเป็นแม่คนสนิทของคริสเองนะครับพี่ก๊อตจริงสวัสดีครับสวัสดีค่ะก๊อตสิมาแล้ววันนี้นะครับบอกเลยอยากจะพาแม่นะครับย้อนวัยกลับมาเป็นนักเรียนอีกสักครั้งหนึ่ง

ฉะนั้นเป็น มันเป็นยังไงคะเนี่ย ผอพาพวกหนูไปดูเลยได้ไหมคะ?
งั้นไปเลยทำกิจกรรมจิตศึกษากัน

ได้ยินว่าที่โรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนต้นแบบด้วย
ความสำคัญของการจัดการศึกษาเนี่ยและให้การสนับสนุนการศึกษามาด้วยตลอด
ซึ่งเป็นการสนับสนุนโรงเรียน สองร้อยเก้า โรงเรียนใน สิบแปด จังหวัดทั่วประเทศ
เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
เพื่อนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพในยุคสมัยนี้
ท่านผอค่ะเห็นบอกว่ามีการเรียนรู้ในห้องเรียนที่เป็นทักษะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ทักษะต่างๆเหล่านั้นที่เรานำไปปรับใช้ได้มันมีอะไรบ้างคะท่านผอ.
เนื่องจากโรงเรียนเรานั้นในพื้นที่ที่อยู่ในตำบลนาขวัญ
เราดูว่ามันมีอาชีพหลากหลาย
โดยเริ่มแรกเนี่ยเด็กนักเรียนจะจะไปเรียนรู้ที่ปราชญ์ชาวบ้านก่อน

พื้นที่จริงเรียนรู้จริงลงกระบวนการจริง
ฉะนั้นก็เกิดความร่วมมือของผู้ปกครองของปราชญ์ชาวบ้าน
ที่อยากจะให้นักเรียนนั้นมีทักษะมีองค์ความรู้ในเรื่องของการปลูกผักการเกษตรต่างๆ
เพื่อที่เขาจะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันใช้อยู่ที่บ้านใช้ในครอบครัวหรือเป็นอาชีพหลักของเขา
ผอครับแล้วผมขอถามเพิ่มอีกสักนิดนึงครับ

ไม่น่าเบื่อจิตศึกษาเป็นการพัฒนาเป็นการบ่มเพาะปัญญาภายในของเขา
ยกตัวอย่างเช่นเราให้นักเรียนดูคลิปคลิปหนึ่งคลิปเรื่องของความขัดแย้งอะไรต่างๆ
เมื่อดูจบเราก็จะถามถ้านักเรียนอยู่ในสถานการณ์ในความขัดแย้ง
จะมีวิธีการจัดการอย่างไรไม่ให้เกิดความขัดแย้งในความแตกต่าง
โดยคำตอบนั้นไม่มีถูกไม่มีผิด
เขาจะรู้จักคิดวิเคราะห์รู้จักระวัง มีสติมีรู้ตัว ค่ะ
สมัยนี้เด็กๆเรียนไม่เหมือนกับตอนที่เราเรียนตอนเด็กๆ เนาะ ใช่
มีการได้แบบว่าการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะด้วยตัวเองเลย
พวกหนูสองคนวันนี้มาจะได้เรียนไหมคะจิตศึกษา
ไหนมาแล้วเป็นนักเรียนใหม่ก็ต้องฝึกฝนผ่านกิจกรรมศึกษา
ฉะนั้นเราไปกันเลยไหม?

นี่ไงสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณครูพัคลินหรือครูมนนั่นเอง
สวัสดีครับ ผม สวัสดีค่ะ
เป็นคุณครูผู้บุกเบิกการบูรณาการความรู้นะครับ

มันแตกต่างจากการเรียนวิทย์เรียนเลขเรียนพละยังไงอะครับ
บูรณาการแบบเกือบทุกวิชาอย่างเงี้ยค่ะครับ
โดยใช้คำถามเป็นฐาน ปัญหาเป็นฐานแล้วก็ถามนักเรียน ครับ
สมมุติมีปัญหาที่เกิดในชีวิตประจำวันเขา
เราก็จะตั้งคำถามเพื่อให้เขาเนี่ยแก้ปัญหานั้นๆ
เขาก็จะแสดงความคิดเห็นได้ริเริ่มได้ลงมือทำ

ซึ่งกระบวนการนี้พอเราทำแล้วเราก็พบว่าเด็กๆน้องๆนะคะ
ได้พัฒนาทักษะทั้งการอ่าน การเขียน การนำเสนอครับ
แล้วก็การใช้เทคโนโลยี การคิดวิเคราะห์
แล้วก็การทำงานเป็นทีมร่วมกัน เนี่ยครับอืม
เรานำวิธีการนี้มาใช้ใช่ไหมคะ เราก็พบว่า
พอเกิดผลดีเราก็อยากที่จะให้คุณครูท่านอื่นได้ทดลองใช้ค่ะ
ตามที่ท่านผอเขาได้บุกเบิกวิธีการนี้ไว้ค่ะ

ได้ทำอย่างอื่นได้มีอิสระทางความคิดด้วย

หัวข้อในวันนี้ค่ะเด็กๆ พี่สวยเกินไป
จนเป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตประจำวัน
เด็กๆอภิปรายสิคะพี่ควรทำอย่างไร

น่าจะยากเกินไปสำหรับเด็กๆนะคะครู
เคถ้างั้นมาลองจิตศึกษากันสักหน่อย

เป็นเกาะแก่งหนึ่งในอวกาศ

แต่ปรากฏว่าจู่ๆวันหนึ่ง

ก็ยังมีเศษพลาสติกติดอยู่บนคอพี่เต่า
ก็ได้มีชายผู้กล้าอาสามาเก็บขยะในท้องทะเล
จนกระทั่งท้องทะเลกลับมาสะอาดสดใสเหมือนเดิม รู้สึกอย่างไรกับคุณตา ที่กับ
ตันก่อนก็ได้ค่ะ รู้สึกอยากไปช่วย คุณตาครับ อยากไปช่วยคุณตาเก็บ
เราสร้างขยะใดให้เกิดขึ้นบ้าง

แล้วบางทีแบบว่าทิ้งไม่ลงถังขยะ
เราจะสร้างขยะตามท้องถนนได้ครับ

เดี๋ยวเราจะมาลองปลูกผักอินทรีย์กันดูนะคะ
ตอนนี้ค่ะอยู่กับปราชญ์ชาวบ้านน้องคริสนะ
สวัสดีค่ะป้าน้อง

งั้นเดี๋ยวให้ป้าน้องสอนเราดีกว่านะ คะว่าครับ
วิธีปลูกกวางตุ้งฮ่องกงอันนี้ต้องปลูกยังไงบ้าง
นอกจากลองทำกิจกรรมจิตศึกษาแล้วนะครับ
ผมกับคุณแม่กอจิยังได้มาเรียนรู้วิธีการปลูกผักอินทรีย์กับปราชญ์ชาวบ้านครับ
ที่นำวิชาความรู้จากประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง

ซึ่งจุดนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมประทับใจมากนะครับ
ที่ทางโรงเรียนนะครับเห็นคุณค่าของผู้สูงอายุในชุมชน
จนเกิดการพัฒนาความรู้และพัฒนาคนควบคู่กันไปด้วยครับ
โอ้โห บอกเลยนะครับว่ามันดีมากจริงๆครับ
นี่น้องนักรบแล้วก็น้องทรายเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับแม่เอง แหม

น้องๆเด็กๆลูกกำลังเรียนอะไรกันอยู่ครับ
การปลูก ผักครับ
การปลูกผักตอนปหนึ่งกับปสองน้องนักรบได้เรียนอะไรไปบ้างครับ
ตอนป สอง ผมได้เรียนเรื่องการทำปุ๋ยหมักใบไม้กับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
ที่น้องนกเขาพูดมาถูกไหมคะท่านผอค่ะว่าปหนึ่งเรียนอะไรปสองเรียนอะไรบ้างนะคะ
คือพี่อนุบาลสองบาลสามนี้ก็จะเก็บผักไฮโดรนะแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์และนำจำหน่าย
ปหนึ่งเรียนรู้เรื่องชนิดผักต่างๆปสองทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ปสามก็เรียนรู้ในเรื่องของการเพาะเมล็ดและการปลูก
ส่วนป .สี่ มีหน้าที่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย
พอห้าก็เก็บผลผลิต และนำส่งโครงการอาหารกลางวัน แล้วก็จัดจำหน่ายข้างนอก อ่า
ทรายอะไรเอ่ยสวยแต่เหม็น
สวยก็หนูสิ แต่หนูไม่ได้เหม็นนะ
พี่ไม่ได้หมายถึงน้องแต่พี่หมายถึง นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
นี่นี่เองที่จะพาผู้พี่ไปทำใช่ไหมนักรบ หนูจะพาไปทำหรือใครจะพาไปทำครับ ใช่ครับผมขอมอบหมายให้ทรายกับ ผู้ช่วยของทรายเป็นคน
ต้าครับ ตาต้านั่นเอง ตาต้าโอเคพาไปหน่อยพาไปหน่อยไปไปไปไปไปไป ครับ ไปครับ อยาก อ้าวพาพี่ไป พาไปหน่อยครับพาไปหน่อยครับ อันนี้

มาทำอาหารให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
ลิงมันมีชีวิตเหรอครับ มันถึงต้องกินอาหารด้วยอะครับ มีชีวิต
ทำยังไงบ้างอะครับ ต้องตอกใส่ใส่ถ้วยครับ แล้วก็ตีครับ ใช้กี่ฟองครับ
ฟองเดียวครับ โต๊ะ ก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ใส่น้ำปลาด้วย โอ้ยถ้าทอดนี่อร่อยเลยนะ
ผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผงชูรส โอ้ผงชูรสด้วย
ให้เข้ากันเลยครับนำส่วนผสมหนึ่งช้อนโต๊ะ ครับ
ใส่ในน้ำที่เราเตรียมไว้ครับ แล้วก็ใส่จุลินทรีย์
หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใส่ให้มันกลายเป็นสีชมพูเลยค่ะ อ๋อ
ใส่ให้มันกลายเป็นสีชมพู แล้วก็ปิดฝาเขย่าเลย
อ่านี่ฝาครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเทใส่แก้วแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ
เอาไปตากแดดเจ็ดวันครับถึงจะใช้ได้ครับ อ๋อ

เอาจริงๆผมว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ
แล้วก็ผมทึ่งมากๆที่น้องๆป หนึ่งป สองป สามเองครับแม่
เขารู้เรื่องการทำปุ๋ยแบบนี้รู้เรื่อง การปลูกผักการทำสวนอะไรอย่าง ใช่
เงี้ยครับผมว่าเขาต้องโตมาเป็นแบบว่าผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนเลยครับ ที่เห็นนักรบเอยน้อง สายเองก็เป็นผล ค่ะ
การที่เราจัดกระบวนการเรียนรู้ เป้าหมายสูงสุดของเราก็คือเพื่อที่จะให้นักเรียนเกิด
การเรียนรู้เกิดทักษะเมื่อเมื่อทำไปมันเกิดปัญหา
ก็ต้องแก้ปัญหาให้จบจากนั้นก็จะได้องค์ความรู้ขึ้นมาใหม่
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะน้องๆนะคะ ได้เรียนรู้ทักษะต่าง
ก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช้ในชีวิตจริงได้
รวมทั้งการเรียนจิตศึกษาด้วยน้องๆก็จะได้คิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะด้วย

พัน อ๋อไม่ใช่น้ำพันขอบคุณท่านผอมากนะคะ
คุณครับ ขอบคุณ มากๆครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ

นะครับกับการที่มาลองทดลองเรียนแบบน้องๆนะครับเป็นหนึ่งวันที่ได้รับความรู้มากๆนะครับทั้งการบูรณาการความรู้
ทั้งการศึกษาแบบจิตศึกษานะครับ ดีมากๆเลยนะครับ แถมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงด้วยครับแม่
ถูกต้องนะคะ น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะสำหรับโรงเรียนวัดนาตาขวัญนะคะ
หวังว่าจุดเล็กๆนี้นะคะ จะสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเราได้นะคะ
ชื่นชมมากมากเลยค่ะก๊อตจิรักเลยนี่วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
โครงการดีๆแบบนี้นะครับ รวมถึงผู้จุดประกายนะครับ
แล้วก็ผู้สนับสนุนดีๆแบบนี้เลยนะครับ อย่างกลุ่มปตท ค่ะ เย้